ดูชาวบ้านที่เขาจ้างนางรำตัวน้อยมารำแก้บนนะคะที่วัดถ้ำไฮ
แล้วจู่นางรำก็เกิดอาการประหลาดแบบนี้ค่ะ
บิดามารดาของเจ้า จะมี
มีองค์ทุกคนนะลูก
นี่ค่ะเห็นไหมคุณผู้ชมต้องบอกกันนะว่านี่เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ดูและใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ
คือชาวบ้านเนี่ยค่ะพานางรำตัวน้อยนะคะ
รำถวายแก้บนกับองค์พญานาคที่วัดถ้ำหาย
หรือว่าภูยอดทรัพย์นะคะ
ที่บ้านโศกชันตะมนต์สารพีอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานี
ในวันพระใหญ่นะคะ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบที่เห็นกันอยู่
ชาวบ้านนะคะเขามีอาการที่แบบแปลกประหลาด
นั่งถ่ายคลิปบรรยากาศตามปกติใช่ไหม
แล้วสักพักเกิดอาการประหลาดคือลุกยืนร้องไห้
เหมือนคนดีอกดีใจอะ ซะงั้นน่ะ
อยู่ดีเนี่ยลุกขึ้นมาดีอกดีใจแบบนี้
ชาวบ้านที่เห็นอีกเขาก็เชื่อกันว่าเฮ้ย
หรือว่าจะมีองค์พญานาคมาแฝงร่างเธอคนนี้
ชาวบ้านก็ถามเลย ถามเลย

ตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไร
อะไรไม่รู้ย้อนไปดูต้นคลิปเอา

บอกหน่อยไม่ได้หรือ
ไอ้จุ๊จุ๊จุ๊จุ๊งี้อ๋อคุณจะบอกว่ามันคือตัวจิ้งจกแน่เลย
จิ้งจกอะไรเราไปย้อนดูหัวคลิปไปไปย้อน

ร่างทรงที่เข้ามาก็อดดีอกดีใจ

ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น
จากความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม